เข้าใจความเป็นชายชาติทหารนะคะ
สาวมาท้ามันก็อดรนทนไม่ได้

กระโดดเลยค่ะความสูงนี่สองเมตรนะคุณผู้ชม
และทหารหนุ่มรายนี้ช่วยได้หรือเปล่าไปดูค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมคะขออภัยนะคะไม่ใช่สองเมตรยี่สิบเมตร
นักข่าวบอกค่ะคือสูงขนาดนี้กระโดดลงไปได้ยังไง
แล้วเมื่อกี้ที่เห็นภาพถามว่าจะให้ดูอะไร

แต่คนเนี่ยที่มามุงดูกันเป็นจำนวนมาก

เจ้าตัวค่ะติดอยู่กาคือเขาเรียกว่าอะไร
คากลางกอผักตบชาวา
เพราะมันเยอะมากเกือบช่วยมาไม่ได้

แต่สุดท้ายเนี่ยโอ้เกือบจมน้ำจมท่านะ

คุณคุณน้ำแข็งคุณดูดิเนี่ยเขาต้องเอาเจสสกีเข้าไป
ก็เลยกลายเป็นความทุลักทุเลของเจ้าหน้าที่ที่ต้องช่วยกันนานมากนะคะ
สะพานนี้เชื่อมไปที่ศูนย์ราชการนะคะแห่งใหม่ของสระบุรีค่ะ
ประดาน้ำกู้ภัยเองคุณเขาไปกันเกือบยี่สิบนายเลย
ต้องไปช่วยทหารหนุ่มรายนี้นะคะสังกัดสระบุรีค่ะ
กระโดดสะพานอย่างที่บอกสูง ยี่สิบ เมตรลงไปในน้ำติดอยู่แบบนั้น
โอ้โหแถมเมื่อกี้เนี่ยพอมีคนไปถ่ายคลิปถ่ายภาพ
เจ้าตัวแหงนหน้ามาแล้วยังยิ้มให้คนอีกอะ
เขาก็เลยบอกโอ้โหนี่นะดูสิกว่าจะช่วยมาไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วตอนที่ช่วยเนี่ยเอาเจสสกีไปช่วยใช่ไหมให้เขาเกาะขึ้นมา
แม่ยังหันมายิ้มอีกยังหันมาโบกมืออีกนี่
ใช่ค่ะเจ้าตัวยิ้มหวานเลยนะเหมือนไม่สะทกสถานอะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องโรยตัวก่อนด้วยนะตอนแรกกว่าจะเอาเสื้อชูชีพไปให้ได้เนี่ย
ประคองตัวขึ้นมาแล้วบอกให้เขาสงบสติอารมณ์เพราะเขาพูดไม่รู้เรื่อง
ลักษณะเมานั่นแหละค่ะพอเข้าไปช่วยเหลือมาได้
เจ้าตัวยังไม่สลดบอกมีการชูมือให้ชาวบ้านด้วยนะคะ

โอ้ช่วยมาได้พอขึ้นมาช่วยได้อย่างปลอดภัย
เดินขึ้นฝั่งคอตกนะเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คอตกค่ะเพราะว่ามีทางด้านของสารวัตรทหารมาสิคะ
แล้วก็มารับตัวไปค่ะเดี๋ยวจะมีบทลงโทษต่อไปแน่นอน

เพราะว่ามีสาวครับมาท้าบอกว่าเขาเป็นนอยจริงไหม
อันนี้เขาก็เลยโดดเลย ใช่ครับ นั่งกินเหล้าอยู่ตรงสะพานใช่ไหม
คือนาวิโยธินใช่ไหม อ๋อ ใช่ครับใช่ครับ ก็
พูดพูดวกวนไปวนมาพี่เมา แต่แต่เขาบอกไม่ได้คิดจะฆ่าตัวตายหรอกเนาะ
ไม่ไม่ครับโดดโชว์ ใช่ โดดโชว์

เดี๋ยวค่อยว่า พี่เมาเหรอพี่ เดี๋ยวค่อยว่า เมา มามา
เดี๋ยวค่อยว่ากันไปไปขออนุญาตครับพี่ขออนุญาตครับพี่
โอ้โหเนี่ยก็สรุปแล้วตรวจสอบแล้วนะคะก็เป็นทหารในสังกัดสัมภาวุธแห่งหนึ่งค่ะ
อยู่ในจังหวัดสระบุรีคุณผู้ชมสรุปสะพานเนี่ยคืออ่านว่าสะพานรัตนมคานะคะ
อยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะเขาบอกเป็นสะพานใหม่ด้วยนะที่นี่
พี่เมาเหรอพี่ เมา